มีมากมายหลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอางี้ละกันจะเชื่อใครจะตามใครไปดี
บอกเลยหมอไก่พอพาที่นี่ คนนี้ ชัดเจน จ้ะ อืม ใช่
วันนี้จะพาไปขอโชคลาภจากที่ไหนเขาว่ากันว่าบอกเลยต้องสุดสุดแน่นอน
จะสุดขนาดไหนติดตามกับหมอไก่ในช่วงของพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่ยืนอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีค่ะ

ท่านมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการขอพรแล้วสำเร็จสมหวังค่ะ
วันนี้เราเลยไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาขอโชคที่นี่
ตามหมอไก่มาเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จกัน

ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มใสในองค์หลวงพ่อค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
สำหรับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะคะ
ถูกพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ในบริเวณแห่งนี้เลยค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็คือคันคลองระพีพัฒน์ค่ะ
ในสมัยก่อนนะคะก็คือมีการขุดดินค่ะ
เพื่อเป็นการซ่อมแซมบริเวณตลิ่งนะคะ
แต่พอคนงานของทางชลประทานค่ะได้มีการขุดดิน
แต่เอ๊ะ ขุดยังไงก็ขุดไม่เข้าค่ะ
ทางคนงานเขาก็เลยมีการขุดออกไปข้างรอบนะคะ
ขุดไปขุดมาค่ะไปเจอเป็นองค์พระพุทธรูปนะคะ
ชาวบ้านนะคะเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิดค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่จะพาไปชมบารมีขององค์หลวงพ่อด้านในนะคะ

และในปีพศสองพันห้าร้อยห้านะคะ
ทางการชลประทานค่ะได้มีการตัดถนนนะคะ

ตอนที่เขาตัดถนนนะคะเขาก็มีการขุดค่ะ

พอขุดไปขุดมานะคะเริ่มใกล้องค์พระเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ทันใดนั้นได้เกิดปฏิหารขึ้นค่ะ

ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาทั้งทั้งที่ไม่ได้มีเมฆฝนค่ะ

เขาก็เลยหยุดการขุดทันทีและกระโดดลงมาจากรถ
แล้วก็มาทำการขอขมาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทันทีค่ะ
ทำให้ถนนบนคันคลองระพีพัฒน์นะคะ
ต้องหลบเบี่ยงองค์หลวงพ่อไปอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ
สำหรับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ

การค้าการขายหน้าที่การงาน
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินและโชคลาภด้วยค่ะ
มาจากสมุทรสาครครับเพราะมาขอครั้งน

ครั้งที่แล้วก็มาขอเรื่องค้าขายครับ

มากค่ะ ก็มาขอพรเรื่องค้าขาย
ถ้าประสบความสำเร็จเราก็กลับมาอีก
สำหรับคนที่ขอพรแล้วสมหวังนะคะ
เขาจะนิยมนำของแก้บนดังนี้มาถวายค่ะ
ก็จะมีกับข้าวผลไม้และที่นิยมมากเลยค่ะ

ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ